มีเหตุยิงกันจนมีผู้บาดเจ็บนะครับเกิดขึ้นเมื่อตีสองครึ่งวันที่สามตุลาคมนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่หน้าร้านคาราโอเกะในเขตอำเภอบังปะอินจังหวัดพระนครศรียุธยา
ทีนี้คนที่ถูกยิงเนี่ยเป็นตำรวจนะฮะเป็นตำรวจของสพเสนานะครับ
แล้วกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุก็จับภาพเหตุการณ์ไว้ได้หมดนะฮะ
ชัดเจนเลยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงนะครับ
ซึ่งวันนี้ทางพันธุ์ตำรวจเอกสง่าธีระสรัญญานนท์นะครับ
ท่านเป็นรองภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีธุยา
คุมตัวผู้ที่ก่อเหตุก็คือนายหนาวเป็นแรงงานชาวลาวนะฮะ
เป็นหนึ่งในสามผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงสิบตำรวจโทสรรจันเที่ยง
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสพเสนามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่บริเวณริมถนนจอมพลปหน้าร้านคาราโอเกะนะครับ

การทำแผนนะครับก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที
นายนาวรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาที่ไปยิงสิบตำรวจโทสรร
แต่คำให้การของเขาเนี่ยบอกว่า
เขากับเพื่อนนั่งสังสรรค์กันอยู่ในร้านคาราโอเกะตามปกติ
แล้วช่วงเที่ยงคืนนะครับ
กลุ่มของสิบตำรวจโทสรรก็เดินทางมาที่ร้าน
มานั่งสังสรรค์อยู่ที่โต๊ะข้าง
ก็ต่างฝ่ายก็ต่างดื่มกินกันตามปกติ
ไม่ได้มีการกระทบกระทั่งอะไรกันเกิดขึ้นเลยนะฮะ
นี่เราทำเป็นภาพกราฟิกจำลองให้ท่านนะครับ
กระทั่งเวลาตีสองร้านปิดนะฮะ
ทั้งสองกลุ่มก็เดินออกมาจากร้านเพื่อจะกลับ
นายหนาวเนี่ยบอกว่ากลุ่มของนายหนาวซึ่งมากันสามคนเนี่ยนะ
ก็เดินออกมาที่รถที่จอดอยู่ที่หน้าร้าน
เดินออกมาก่อนแล้วจังหวะที่ถอยรถ
รถของกลุ่มของนายนาวเนี่ยไปชนท้ายรถของรถสิบตำรวจโทสรร
กลุ่มของนายนาวก็เลยจอดรถแล้วก็ลงมาดูรอยชน
เฉียวชนแบบไหนอะไรยังไงแล้วก็กำลังจะขับรถออกไป
เป็นจังหวะที่สิบตำรวจโทสรรออกมาหยิบของที่รถ
เพราะว่าจะกลับพอดีก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
ก็เลยเดินมาแล้วมาเรียกกลุ่มของนายนาวที่กำลังขับรถออกไป
ให้ลงมาเจรจากันก่อนอันนี้นายหนาวเขาให้ให้การไว้อย่างนี้นะ
จังหวะที่จะเจรจากันเนี่ยนายนาวบอกว่า กลัวว่าเพื่อนเนี่ยจะคิดเรื่องไม่ดี
จะทำไม่ดีเพราะรู้ว่าที่เพื่อนของเขาคนนึงเนี่ยมีปืนอยู่พกปืนมาด้วย
ก็เลยเดินลงจากรถแล้วเดินอ้อมไปแล้วก็ไปคว้าเอาปืนจากเพื่อน
เอามาเก็บเอาไว้เพราะกลัวว่าเดี๋ยวมีเรื่องกันเกิดขึ้น จะทำอะไรไม่ดี
นายหนาวบอกว่าพอคว้าปืนจากเพื่อนมาได้ตัวเองก็กระโดดไปนั่งที่ท้ายรถกระบะ
ก็ดูสถานการณ์อยู่ห่างแบบนี้นะครับ
กระทั่งคนขับรถที่เจรจากับตำรวจเนี่ยสิบตำรวจโทสรรเนี่ย
ก็เดินกลับมานายหนาวบอกว่าก็คิดว่าคงจะเคลียร์กันลงตัวแล้วมั้ง
คงจะแยกย้ายกันกลับระหว่างที่เพื่อนกำลังเดินกลับมาที่รถ
ตำรวจโทสรรเดินตามมาที่รถตอนนั้นในหน่าบอกว่า
เข้าใจว่าสิบตำรวจโทสรรจะตามเข้ามาทำร้ายเพื่อน
แล้วด้วยตัวเองเนี่ยก็เมาด้วยเกิดอารมณ์ชั่ววูบ
ถือปืนของเพื่อนอยู่ก็เลยหยิบปืนขึ้นมาแล้วยิงใส่สิบ
ตำรวจโทสรรหลายนัด แล้วเพื่อนก็พากันรีบขับรถหลบหนีไป
จากเหตุการณ์นี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกสง่าธีระสรัญญานนท์
บอกว่าในหนาวเขาก็ยอมรับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหาค่ะ
ก็บอกว่าตอนก่อเหตุเมานะคะเมาเหล้าก็เลยขาดสติ
เกาะเหตุนี้ก็เลยถูกแจ้งไปสี่ข้อหานะคะ
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
ยิงปืนในที่สาธารณะและทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์
นักข่าวของเราคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียก็ตรวจสอบจนพบว่า
จุดที่เกิดเหตุมีกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชม
นี่เป็นกล้องวงจรปิดของร้านบันเทิงข้างหันหน้ากล้องไปจุดเกิดเหตุเลยนะคะ
ปรากฏว่าพอไปดูกล้องวงจรปิดเนี่ยเหมือนกับว่าในหนาวให้การไม่ตรงอะค่ะ
ในจังหวะที่ยิงอะค่ะ นี่ช่วงถอยรถเนี่ยเห็นไหมถอยรถเนี่ย
ภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นว่าหลังมีการขับรถเฉียวชนกัน อ่า
กลุ่มนายหนาวลงมาดูรอยที่รถตัวเองแล้วก็ทำท่าจะหนี
แต่กลับเป็นทางฝั่งสิบตำรวจโทสรรที่วิ่งออกมา
เรียกให้กลุ่มในหนาวจอดรถแล้วก็ให้มาเจรจากันก่อน ครับ
จังหวะที่ในนาวยิงสิบตำรวจโทสรันเป็นจังหวะที่รถของกลุ่มในหนาวกำลังจะขับหนี

ไม่ได้ลงมาเจรจาอะไรกันอย่างที่นายหนาวบอกเลย
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยหนีขับรถหนีเลยไม่ยอมมาเจรจา
ตำรวจโทสารันเนี่ยวิ่งตามรถของในหนาวไป จนถูกยิงอะค่ะ
ตำรวจโทสรานเดินกลับมาพร้อมกับเอามือกุมไปที่ท้อง
แล้วก็เรียกให้คนมาช่วยนี่คือลำดับเหตุการณ์ตามภาพจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งมันต่างจากข้อมูลที่ในหนาวรับสารภาพแล้วก็ให้ข้อมูลกับตำรวจชุดจับกลุ่ม
โอ้โหแล้วกล้องวงจรปิดคือมันคือหลักฐานมันชัดเลยไง
ไม่ต้องไปถามใครเลยเพราะว่ามันเห็นด้วยภาพ

แต่นายหนาวบอกอ๋อลงมาเคลียร์กันแล้วก็ผมก็ไปดึงปืนของเพื่อนมา
เพราะว่ากลัวเพื่อนจะไปยิงตำรวจแล้วผมมานั่งรอ
โอ้ตรงนั้นเนี่ยไม่มีเลยอะไม่ได้มีมาเจรจาอะไรกับเขาเลย ครับ
ก็ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามจับกลุ่มตัวอีกสองคนนะครับ
พื่อนของนายหนาวตอนนี้ยังหนีอยู่นะครับออกหมายจับแล้ว
รู้แล้วว่าชื่อในโบ้กับนายแก้ววิชัยศรีฮราช
ทั้งสองคนอายุประมาณสี่สิบปีนะครับก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนอาการของสิบตำรวจโทสรรนะครับตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ
อาการปลอดภัยแล้วเพราะว่าวิถีกระสุนที่ถูกยิงเข้าไปเนี่ย
โชคดีที่ไม่ถูกจุดสำคัญ